ล่ะโค้งสุดท้ายแล้วสำหรับงวดสุดท้ายของปีหนู
แล้วเดี๋ยวเราจะต้อนรับปีวัวยิ้มอะไรยิ้มค่ะ
กว้างใช่ไหมเราเนี่ย คุณผู้ชมครับมาดูเลขเด่นกันบ้างนะครับ ชอบชอบเนี่ย
กลุ่มชาวบ้านกว่าสามสิบคนเขาฝ่าความมืดไปที่นี่ครับ
ไปที่วัดขมงหักอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร
เมื่อช่วงกลางดึกของเมื่อวานนี้ฮะ
ไปขอโชคลาภส่งท้ายปีจากเรือแม่ตะเคียนมีชื่อว่าแม่ศรีสุธาพร
เชื่อว่ามีอายุมากกว่าพันปีทีเดียวนะครับ
แล้วก็มีความเป็นพี่เป็นน้องกับเรือตะเคียน
ที่นำขึ้นมาไว้ที่วัดไปก่อนหน้านี้สามลำด้วย
ชาวบ้านยังบอกด้วยนะครับว่ามั่นใจเหลือเกินว่าแม่ตะเคียนจะให้โชคงวดนี้แน่นอน
กระซิบด้วยว่าเห็นเลขแบบจะมีทั้งแบบสองหลักสามหลัก

ชาวบ้านไปนี่วัดล่ำช้างค่ะคุณ
ไปขอพรจากพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์
พระเจ้ามุกดอกไม้สมปรารถนาศรีเมืองเชียงใหม่
อันนี้ชื่อกันนะยาวไหมยาวนะ
พระเจ้ามุกดอกไม้สมปรัฐนาศรีเมืองเชียงใหม่ค่ะ
ขนาดหน้าตัก สามสิบเก้า นิ้วสูง เก้าสิบ เซนติเมตร
สร้างจากมวลดอกไม้นานาชนิดนะคะนี่
มีน้ำหนักสองร้อยกิโลกรัมชาวบ้าน
นอกจากไหว้ขอพรขอโชคขอลาบขอให้เห็ง
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แล้วนะคะ
ยังไปส่องหาเลขเด็ดนี่แหละค่ะอ่างน้ำมนต์
ที่ตั้งอยู่ต่อหน้าองค์พระนะคะที่ผ่านมาเนี่ย
จะบอกว่ามีคนดวงดีนำตัวเลขไปเสี่ยงโชค
แล้วก็ถูกลอตเตอรี่รางวัลต่างมาตลอดนะ
งวดนี้ชาวบ้านก็บอกว่าตาดีได้ตาร้ายเสียนะ

เขาเห็นตรงเลยสามตัว

อันนี้ใหม่ละสองห้าหกสี่ค่ะ เลขปีหน้าเนอะ
แล้วก็เชื่อว่าไอ้เลขที่เห็นในอ่างน้ำมนต์เนี่ย

แล้วเลขอ่างน้ำมนต์ดันเป็นเลขเดียวกันกับเมื่อกี้

ไปต่อกันที่วัดประชุมมิตรบำรุงนะฮะอำเภอบ้านฉางที่มรยองครับ
คุณอุทุมพรอายุสี่สิบปีนี่เดี๋ยวเขาจะแต่งชุดไทยสวยงาม
นี่รำแก้บนเจ้าแม่ตะเคียนซะหน่อย
จะไปขอก็ได้เออเป็นแบบของโบราณหน่อยเนอะ
ดูเครื่องที่ศีรษะเขานี่ใหญ่โตโมโหลานทีเดียวเขาบอกว่าเขาขอแล้วเขาได้
ก็ต้องกลับมาลำแก้บนนะฮะรำแก้บนเสร็จปุ๊บคุณอุทุมพรยังจุดประทัดเสียงทายหาเลขเด็ดอีก
เดี๋ยวดูภาพไปเรื่อยแล้วกันนะเขาก็เสี่ยงโชคกันจุดกันเมื่อวานนะฮะ
แล้วก็เดี๋ยวเอามาเสี่ยงโชควันนี้ชาวบ้านก็บอกว่าก็เคยมาขอเจ้าแม่ตะเคียน
แล้วก็ได้รางวัลกันทั่วหน้าสมใจนี่ก็เลยโชว์ให้แบบนี้นะครับ ครับ
เอาล่ะไปกันที่เฮงเฮงเชิญยิ้มเป็นลูกชายของโป๊งเหน่งเชิญยิ้มถูก
ว่างวดที่ผ่านมาถูกลอตเตอรี่รางวัลเลขท้ายสองตัวเจ็ดศูนย์
ครับได้รับเงินรางวัลแบบเบา สี่หมื่นห้าพัน บาทในงวด
นี่ก็เห็นเลขสวยอีกจากอ่างน้ำมนต์นะครับแล้วเขาก็
เชื่อเหลือเกินว่าจะได้โชครับปีใหม่นะครับเอาไปฟัง
วิเคราะห์ตัวเลขหน่อยก็แล้วกันครับ
อย่างที่บอกเสมอนะครับผมจะตามหกสามไว้นะครับเพราะว่า
เป็นปีหกสามสิ้นปี เอานะกัดฟันสู้ไปหาหกสามกันให้
ได้ครับ แล้วก็อย่าลืมนะสองศูนย์ศูนย์สองนี่อย่าทิ้ง
อย่าทิ้งอย่าทิ้งครับอะไรก็ได้ที่ติดกันใกล้กันในอ่าง
นี้ดีทั้งหมดครับมาดูกันได้ครับ อะไรที่ติดกันอะ
กอล์ฟ นั่นไงซ้ายมือเห็นไหมอะ อะไรติดกันอะ แต่ว่าไอ้
เลขปีนี้มันจะหาซื้อได้แล้วหรือ มันเกลี้ยงแล้ว
พี่เบิร์ตเมื่อวานไปหาซื้อลอตเตอรี่ปีพศไม่มี
แล้วอะไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาของก๊อฟ ก๊อฟซื้อมาแล้วนะคะ
พาไปวัดไผ่แขกหรือวัดอุทุมพรารามจังหวัดสุพรรณบุรีจ้า
มีชาวบ้านทยอยไปไหว้ขอโชคลาภจากรูปปั้นกุมารไอ้จ้อย
แล้วก็มีการกระซิบขอพรจากพ่อขุนช้างมหาเศรษฐีจ้า
แล้วก็มีการไหว้ขอพรหลวงพ่อสำเร็จทันใจก้าวหน้าด้วยนี่นี่
ทีนี้คุณผู้ชมชาวบ้านเนี่ยนำลูกตะกร่อพร้อมกับขนมน้ำแดงไปแก้บนกุมารไอ้จ้อย
แต่ที่พลาดไม่ได้คืออะไรล่ะไปส่องหาเลขเด็ดในอ่างน้ำมนต์
ชาวบ้านบอกว่าเฮ้ยทำไมแต่ละคนไปเนี่ยต่างคนต่างไปแต่ทำไมเห็นเลขเดียวกัน
เขาก็เลยบอกว่าเตรียมที่จะเอาเลขที่เห็นนั่นแหละค่ะไปลุ้นรางวัลใหญ่ในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่วันนี้แล้วสินะ
ใช่ครับนะฮะลองใต้ลงไปหน่อยครับชาวบ้านเกือบร้อยคนไปร่วมกันลุ้นให้กำลังใจทีมกู้ภัย
กำลังช่วยกันจับงูจงอางนะฮะหรือว่าบองหลาขนาดใหญ่นะฮะ
ขดตัวอยู่ที่บ้านเลขที่ สิบเจ็ด หมู่ สาม ตำบลดินอุดมอำเภอลำทับนะฮะเมื่อวานครับ
ชาวบ้านก็กรี๊ดกันใหญ่ใหญ่โตโมโหลานมันยาวห้าเมตรอะ
ใหญ่จังเลยนะฮะน้ำหนักเกือบสิบกิโลทีเดียวโอ้โหตายแล้ว
ดำมาเมื่อม ยังไม่แค่ที่เดียวนะฮะวันเดียวกันงูจงอางอีกตัวหนึ่ง ตัวใหญ่มากอะ
เลื้อยไปนอนอยู่ในห้องนอนบ้านเลขที่เก้า
ชาวบ้านเขาบอกว่าเลขเก้าเลขหกเนี่ยมันกลับกันได้
มันก็เหมือนเหมือนหกสามอะไรแบบนี้นะฮะอยู่ที่บ้านเลขที่เก้าสิบสาม
หมู่แปดตำบลหน้าเขาอำเภอเขาพนมนะฮะกู้ภัยจับออกมาได้
ตัวนี้ยาวสามเมตรครึ่งหนักประมาณเจ็ดกิโล
ชาวบ้านก็เชื่อกันว่างูเนี่ยเป็นงูเจ้าที่มาให้โชค
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เดี๋ยวจะเอาบ้านเลขที่ทั้งสองหลังนี้แหละ
ไปเสี่ยงโชคกันดูสิว่าบองล่าเนี่ยจะให้โชคชาวบ้านหรือเปล่า
พูดใหม่สิ บองล่า ฮะ บองล่าได้ไหม ได้ไหม สาวใต้สอนเราพูดนะต้องพูดให้ถูกต้องนะฮะ
ครับ อ้าวขณะที่บรรยากาศการซื้อขายลอตเตอรี่หน้าธนาคารกรุงไทยสาขาลานโพ
อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรเงียบเหงาครับซึ่งคาดว่าสาเหตุส่วนหนึ่ง
มาจากสถานการณ์โรคโควิดสิบเก้าคนเขาก็เลยไม่อยากออกจากบ้านกัน
ไม่ได้ต่างกันเลยกับที่หน้าตลาดสดเทศบาลเมืองกำแพงเพชรเงียบเหงาเหมือนกันครับ
มีคนมาเลือกซื้อลอตเตอรี่บางตามากผู้ค้าสลากยอมรับแล้วล่ะ
ว่างวดนี้ขายไม่ดีมาตั้งแต่ตั้งแต่ต้นแล้วตั้งแต่เอาออกมาวางแล้วนะครับ
ก็ต้องทำใจแล้วลอตเตอรี่ที่เหลืออยู่เนี่ยคงขายไม่หมดแน่
ส่วนตัวเลขที่คนนิยมมาซื้อ นี่แหละครับเกี่ยวกับปีครับหกสาม
คุณบัญญัติบอกมาในเพจเฟซบุ๊คบอกว่าหกสามฉบับละร้อยห้าสิบเข้าไปแล้วว่า

เห็นไหมบอกแล้วว่ามันหายากนะครับ